นอกจากสงกรานแล้วต้องเตรียมพร้อมเตรียมตัวแล้ว
บางคนต้องเตรียมเงินไปเที่ยวสงกราน

แต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเขาเตรียมเงินด้วยการไปนั่งเล่นไฮโล
ไปเล่นไฮโลเขาบอกว่าเขาอยากหาเงินไปเที่ยวสงกราน

นั่นสิฮะแต่สุดท้ายตำรวจไปจับกลุ่มวิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง
หนึ่งในผู้ต้องหาไปตกรูหนูนา

สุดท้ายตำรวจต้องไปช่วยกันไปอุ้มขึ้นมาอีก
ก็กลายเป็นเรื่องที่แบบโอ๊ยเจ้าหน้าที่นี่ปวดหัวกันเลยนะฮะ
นี่นะเป็นภาพของตำรวจภูทรเมืองบึงกาลจังหวัดบึงกาลส่วนที่กำลังกัน
เป็นกำลังของกองกำลังรักษาความสงบบึงกาล
กองร้อยหนึ่งสามสามสองเข้าไปจับกลุ่มการลักลอบเล่นการพนันที่ชายป่าละเมาะ
ท้ายบ้านผาสวรรค์หมู่ที่สิบตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาลครับ
ที่เกิดเหตุไปพบชายหญิงเก้าคนนั่งก้มหน้าก้มตา
พนันไฮโลสูงต่ำกันอย่างเคร่งเครียดทีเดียว
เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
เมื่อได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่กลุ่มนักพนันก็ต่างพากันวิ่งหนีสุดชีวิต
กระเจิดกระเจิงวิ่งคนละทิศคนละทาง
เจ้าที่ก็วิ่งไล่จับกลุ่มมาได้ทั้งหมดเก้าคน
เหลือหนึ่งคนครับก็คือนางรัชนีกรมีหลงอายุสี่สิบสี่ปี
เธอคนนี้เนี่ยวิ่งหลบเข้าไปในพงหญ้า
แต่ว่าขาของเธอนะฮะขาซ้ายเนี่ยไปตกหลุมที่ชาวบ้านขุดหาหนูนาเอาไว้
คุณผู้ชมคนนี้แหละครับ ก็ทำให้ขาแพลง
สุดท้ายขาเดี้ยงครับวิ่งต่อไปไม่ได้
นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันอุ้มนางรัชนีกรเนี่ยคนละข้างออกมาจากพงหญ้า
อย่างทุลักทุเลแบบนี้แหละครับสุดท้ายก็ถูกจับได้ทั้งหมดเลยนะฮะ
ตำรวจกับทหารคือบริการดีแท้เนาะ นะครับ ผู้หมวด
ผู้หมวดกับทหารหมวดนิกสันครับ
หามผู้วิ่งเล่นหลบหนีไฮโล
ขาพลิกครับ ขาพลิกโอ้ตำรวจกับทหารนี่ใจดีมากครับ
ตอนแรกเขาพูดภาษาอีสานตำรวจกับทหารใจดีแท้นอก
คือไปจับแล้วยังช่วยอุ้มอีก

แล้วนะครับจากการสอบสวนก็ทราบว่า

กันเล่นพนันไฮโลเพราะว่าเหตุผลคือ
อยากจะหาเงินไปเที่ยวสงกราน
หลังจากหยุดกรีดยางเพราะว่าน้ำยางก็หยุดไหลไปด้วย

พนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมาย
ก่อนจะคุมตัวพร้อมของกลางอุปกรณ์การเล่น
เป็นลูกเต๋าสามลูกพร้อมฝาครอบเงินสด๑๓๐บาทเท่านั้นเอง
ก็นำตัวไปส่งสถานีตำรวจภูทรเมืองบึงกาล

อีกคนนึงก็ต้องรักษาการขาแพลงด้วย
เพราะตะกบลูหนูนานั่นเองนะฮะ